กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่เคยไปเที่ยวที่กระบี่เนี่ย

ใช่ค่ะคือตอนนั้นดิฉันไปพักที่กระบี่รีสอร์ท
แล้วดิฉันก็มีโอกาสเดินเลาะไปเลาะเขาไป

แต่ทีนี้ตอนนี้ค่ะรูปปั้นยายสากำลังจะถูกถอดออกแล้วนะ
เนี่ยตรงนี้คนไปถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคุณทัศนัย

ใช่แล้วถ้าเกิดว่าไปช่วงยามเย็นแบบนี้ค่ะ

นี่คือมันจะเป็นเงาสะท้อนมันจะเป็นกล่อง
แล้วก็เป็นเงาของยายสาสะท้อนมาที่น้ำ
ซึ่งยายสาเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงผอม
ผอมผมกระเซอะกระเซิงยืนนิ่งเหมือนกับเหม่อ
มองไปที่ท้องทะเลเนี่ยนะคะเหมือนกับเฝ้ารอ

ยายสาเนี่ยคือเฝ้ารอสามีที่ออกทะเลไปนาน

เพราะว่าเป็นหญิงที่ศรัทธาแล้วก็มั่นคงในความรัก
บูชาความซื่อสัตว์ด้วยการเฝ้ารอสามี
รอวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า

แต่ที่เหลือที่เป็นเงานี่คือคนไปถ่ายรูปกันนะคะ
เป็นหุ่นผลงานศิลปะของคามินเลิศชัยประเสริฐ
ที่นำแสดงในงานศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติระดับโลก
แล้วก็อยู่ในกล่องนี้มันเป็นกล่องขนาดใหญ่
วางอยู่ริมหน้าผาบริเวณแหลมอ่าวนาง

ทีนี้ตอนเย็นคุณทัศนัยหรือว่าตอนเช้าถ้าไป
เงาจะสะท้อนมาที่น้ำไง เออ นี่ไง

แห่ไปเที่ยวแห่ไปถ่ายภาพยายสา
ตอนที่ดิฉันไปเนี่ยเป็นช่วงที่ซาซาแล้วไง
ไปก่อนหน้านานแล้วคนยังไม่ค่อยเยอะ

คือนายประยูนพงพันธ์บอกว่า

มีการขออนุญาตติดตั้งในเขตอุทยาน

บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นผู้ลื้อถอนออกไปเอง

คือมันเลยเวลาขออนุญาตใช้พื้นที่มานานแล้ว

พอมันมีกระแสข่าวความฮอตฮิตโด่งดังขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็แจ้งให้ดำเนินการลื้อถอน
ให้เอาไปไว้นอกเขตอุทยานแล้ว
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะลื้อถอนเร็วนี้
ซึ่งถ้าเกิดว่าลื้อถอนคำถามคือ

แต่ว่าต้องนอกเขตอุทยาน

ตำนานที่มาที่ไปของยายสานี่ดีนะ

ผู้หญิงที่ศรัทธายึดมั่นแล้วก็รอคอยความรักนะคะ